ดูความเชื่ออีกสักเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของข้าวตอกพระร่วงหินศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ที่สุโขทัยปรากฏว่ามีชาวบ้านบอกว่ามีข้าวตอกพระร่วงอยู่เต็มลานวัดเลยค่ะ
แล้วชาวบ้านก็แห่ไปเก็บบูชากันเชื่อว่าจะช่วยมีฤทธิ์ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ตรงจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปที่วัดลานตา
เมืองตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
เขาบอกหินเนี่ยอยู่บริเวณรอบสาราวัดนะคะเนี่ยค่ะเยอะแยะเลย

เราก็ไปคุยกับพระอาจารย์สุธินกันตะเตโช
รักษาการเจ้าอาวาสวัดลานตาเมืองท่านก็เอาหินมาให้เราดู
หินนี้เรียกว่าข้าวตอกพระร่วงหรือเพชรหน้าทั่งหรือว่าแร่เหล็ก
ไพไรต์นะคะกระจายอยู่ทั่วบริเวณวัด
พระกับเนรก่อนหน้านี้นะคะชาวบ้านต่างถิ่นก็มาเก็บนะคะ
ทราบจากชาวบ้านว่ามันมีมานานแล้วส่วนท่านท่านบอกว่าท่านเพิ่งมาอยู่ได้ห้าหกปี
บางคนเนี่ยเอาหินไปบูชาเจรนัยทำหัวแหวนจี้สร้อยคอ
เพื่อที่จะเป็นเครื่องรางของขลังไว้ป้องกันตัวป้องกันคลุนสัย
แคล้วคลาดปลอดภัยตามความเชื่อของโบราณนะคะ
ก็เล่ากันมาว่าหินนี้เป็นคำข้าวของพระร่วงที่ฉันข้าวไม่หมดแล้วหวานลงพื้น
แล้วเสกให้เป็นหินเขาบอกชาวบ้านต่างถิ่นมากันเยอะเลย
เพราะฉะนั้นชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เกรงกันว่าเดี๋ยวมันจะไม่เหลือมันจะเหลือน้อย
ทางวัดเนี่ยก็เลยมีมติสั่งห้ามเก็บรักษาเอาไว้เป็นสมบัติของวัดค่ะ

ก็มีมาตั้งนานแล้วนะโยม นี่อาตมาก็เพิ่งจะมาอยู่
ก็เพิ่งจะได้รู้เมื่อช่วง ห้าหก ปีเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ได้ให้เก็บแล้ว
จะไปขึ้นหิ้งบูชาโยม เพราะมันเป็นแคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็พวกแบบเอาไปทำจี้แหวนจี้สร้อยคอ
คือลักษณะเด่นมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเหลี่ยมเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เราก็ไปคุยกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็บอกว่า
หินอันนี้มันเป็นแค่หินไพไรท์ที่ลักษณะโครงสร้างเป็นลูกบาศก์
มีแร่ตัวหนึ่งเข้าไปแทรกในเนื้อของแร่ไพ
ไรต์เพราะฉะนั้นเนื้อมันก็เลยจะคล้ายโลหะ
ถูกเอามาทำเป็นแผ่นหินปูตามสถานที่ทางศาสนา
พอถูกทุบหรือผูกพังหินมันก็จะผูแตก
ดูเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหรือสี่เหลี่ยมทรงยาว

ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สาม เซน
หน้าตามันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ